เรื่องร้อนที่หลายคนอยากจะอัปเดตความคืบหน้า
แต่ก็พยายามสืบวงในแล้ววงในอีกนะคะ
ในกรณีที่ข่าวดังของคุณพิงกี้สาวิกานั่นเองค่ะ

สภาพความเป็นอยู่เธอโอเคหรือเปล่า
หรือเพื่อนข้างนอกเนี่ยมีใครเป็นห่วงเธอบ้าง
ก่อนเข้าเนี่ยแม้เพื่อนซีเต็มวงการไปหมดเลย
พอเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นเพื่อนหายไปไหนหมด
มีชาวเน็ตบางคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะมีคนนึงที่ออกมาเคลื่อนไหว
เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนสนิทแหละคุณหยาดทิพย์ราชปานนั่นเองค่ะ

เธอก็ได้โพสต์ร่ายยาวแบบนี้เลยค่ะ
บอกเลยว่าเธอรู้เรื่องนี้พร้อมทุกคน
เธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคดีจะไปในทิศทางไหนค่ะ
ในฐานะที่เป็นเพื่อนเนี่ยเธอก็ทุกข์ใจเหมือนกัน
พยายามจะติดต่อพิงกี้ตั้งแต่วันแรกที่เป็นข่าวจนถึงวันนี้

ทำได้เพียงแค่ส่งข้อความทิ้งไว้เพื่อให้เพื่อนนั้นเข้มแข็ง

ไม่จำเป็นต้องมานั่งพร่ำเพ้อบอกออกสื่อไป
เพราะว่าไม่ได้อยากให้ข่าวมันไปไกลค่ะ

ไม่ได้แปลว่าไม่มีความรู้สึกนะคะ
เรียกได้ว่าเธอเองก็มีวิธีให้กำลังใจเพื่อนในแบบของเธอค่ะ
ไม่ได้ทิ้งเพื่อนอย่างที่หลายคนคิดนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
คือคอมเมนต์เนี่ยค่อนข้างรุนแรงเหมือนกัน

เราไม่ไปก้าวล่วงปล่อยเป็นเรื่องของกฎหมายไป
แต่ว่าในคอมเมนต์ในเรื่องของความเป็นเพื่อนเนี่ย
บางคนใช้คำแรงเลยเอาพูดกันตรงภาษาชาวบ้านคุณผู้ชม

แล้วเนี่ยคุณผู้ชมหลายคนบอกว่าสงสัยว่า
แล้วทำไมประเด็นนี้จะต้องไปถามหยาดทิพย์ล่ะ

หยาดกี้เจอนี่นั่นเองค่ะ
เรียกได้ว่าที่ผ่านมาก็มีคอนเทนต์ด้วยกันเยอะมากเลย

ไอจงไอจีต่างผ่านเรื่องราวต่างมาด้วยกันเยอะค่ะ
เรื่องแบบนี้พอเกิดเรื่องขึ้นคนก็เลยต้องไปถามคุณหยาดนี่ไง
ซึ่งเธอก็ออกมาชี้แจงแล้วนะว่าเธอเองก็เป็นห่วงเพื่อนเหมือนกันค่ะ
และในกรณีของพิงกี้เนี่ยอย่างที่รู้กันว่าช่วงหลังมา
คุณพิงกี้เขากลับเข้าวงการละครเขาเยอะคุณผู้ชม
ส่งผลกระทบไปถึงงานในวงการบันเทิงอีกหลายต่อหลายวงเหมือนกันนะ
ไม่ว่าจะเป็นละครที่ยังถ่ายไม่เสร็จหลายเรื่องเลยทีเดียวค่ะ
ทางผู้จัดละครอย่างคนนึงเนี่ยพี่ชอตสายทิพย์แล้วก็คุณเอสวรลิศเนี่ยนะ
ก็ถ่ายทำละครเรื่องที่คุณพิงกี้เล่นเนี่ยเขาบอกถ่ายไปแล้ว แปดสิบ
ออกมาชี้แจงว่าตอนนี้ในส่วนของพิงกี้เนี่ยอย่างที่บอกไปถ่ายไปเยอะแล้ว
หลายคนบอกเอ๊ะแล้วอย่างนี้ยังไงเดียมันยังจบไม่จบอะ
ต้องเปลี่ยนตัวละครหรือเปล่าไม่เปลี่ยนนะคะ
แต่มีแนวทางที่จะปรับบทให้ตัวแบบลงตัวให้ได้
แล้วก็ไม่เสียอรรถรสในการรับชมอย่างแน่นอน

เรื่องของการเปลี่ยนตัวหมายความนั่นหมายความว่าเริ่มต้นใหม่เลยเนี่ย
เป็นไปไม่ได้ทางบทที่จะแก้ไขปรับบท
แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือต้องไม่ให้เสียอรรถรสของคนดู
ยังต้องสนุกแล้วก็เข้มข้นเหมือนเดิม ครับ ซึ่งจริงๆยังมีคิวของจิมมี่อยู่

ใน part ที่พิงกี้ มีบทของพิงกี้เนี่ย

มันสามารถเตรียมแพลน บี ไว้สำหรับแก้ไขปัญหาแล้ว
ก็ต้องให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายด้วย

เขาเพิ่งถ่ายอาจจะปรับเปลี่ยนบทกันได้

คุณผู้ชมถ้ามันจะตัดจบก็มันต้องจบได้อะ
ค่ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งของพี่ตายนะคะ

เขาจะประชุมวันจันทร์ที่จะถึงนี้